จะพูดถึงเรื่องสภาพอากาศกันหน่อย
นี่ชาวเน็ตนะเขาเอาไปแชร์กันในโลกโซเชียลบอกเอ๊ะ
นี่มันหน้าร้อนหรือนี่มันหน้าหนาวอยู่

เพราะว่าอุณหภูมิที่ชาวเน็ตเข้ามาแชร์กันเมื่อเช้านี้ในกรุงเทพมหานครนะ

สายมาหน่อยก็ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะฮะ

โอ้โหคือจริงมันหนาวมากเลยนะ เออนะฮะ

บอกว่าอากาศเย็นชื่นฉ่ำใจเหลือเกิน
ไม่อยากจะลุกออกมาจากเตียงเลยนะฮะ

คนที่นอนอยู่ก็ไม่ยอมตื่นสักที

ในช่วงเมษายนเอ๊ะใครบอกที

หรือว่ามันหน้าร้อนหรือว่ามันหน้าหนาวนะฮะ
บางคนถึงกับบอกว่าโลกจะแตกไหมเนี่ยอยู่ดีๆอากาศก็เย็นขนาดนี้นะครับแล้วบางคนบอกว่าดูปฏิทินนี่มันเดือนอะไรเข้าไปแล้วเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะ
เช้านี้นะตื่นมาเจออากาศดี

เปิดเพลงเบาเพราะ

ที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยก็แล้วกัน

จากที่เกิดฝนตกหนึ่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ย

เนี่ยเขาต้องออกมาขายของกันอยู่แบบนี้
มันหนาวเลยอะอสมคนหนึ่ง

บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านอสมบอกว่าต้องมาตรวจคัดก
ต้องเอาเสื้อหนาวมาใส่กันเลยทีเดียว

เพื่อความสร้างความอุ่นให้กับร่างกายด้วย
คือบางคนนะเมื่อเช้าต้องไปรื้อตู้แหละนะฮะ

ทางด้านของแม่ค้าบ้างแม่ค้านะคะ

ตัวเองเนี่ยเหมือนอย่างที่พี่บุ๊คบอกเลยว่า

สวมถุงเท้าอีกต่างหากเพราะจะได้สร้างความอบอุ่นให้

ต้องดูแลสุขภาพนะฮะทุกท่านครับ

อากาศก็แปรปรวนในช่วงต้นเดือนเมษายนแบบนี้
ลมแรงเลยแล้วมีอากาศเย็นอุณหภูมิลดวูบเลย
ลดลงเหลือยี่สิบองศานะครับ
ส่วนท้องฟ้ามองขึ้นไปทำไมเมฆเยอะจังมืดครึ้มจัง
แล้วก็ยังมีฝนตกพร่ำตลอดเวลาด้วย
บางนี่บางจุดนะมีฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักนะครับ
ชาวบ้านก็ไม่รู้จะเอาเสื้อหนาวหรือว่าจะเอาร่มดี

ด้านของนางสาวปัญญาอินทชิตนะฮะคุณป้าอายุหกสิบห้าปีแล้ว

ช่วงนี้อากาศในพื้นที่อ่างทองแปรปรวนจริงเลย
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอนี่แหละช่วงต้นเดือนเมษายน
อากาศยังหนาวอยู่ลมก็แรงติดต่อกันมาสองวันแล้วนะครับ

จะออกจากบ้านแต่ละทีต้องเตรียมตัวอย่างดีเลย

ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาตอนไหนก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน
และที่สำคัญนะผู้สูงอายุท่านต้องทำร่างกายให้อบอุ่น

เพื่อสู้กับอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเช้าตอนตี๕
ก็ประกาศเตือนฉบับที่สาม
ขออภัยฉบับที่เก้าลงวันที่สามเมษายน
บอกว่าฉบับนี้จะเป็นการเตือนฉบับสุดท้ายแล้ว
สำหรับอากาศแปรปรวนบ้านเราประเทศไทยตอนบน

เพราะว่ามีผลกระทบถึงวันนี้เท่านั้นนะครับ
โดยระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูง

จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงนะครับ
เขาบอกเหนือกลางตะวันออก
กรุงเทพมนครปริมณฑลอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
และบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองอยู่ด้วย
เกษตรกรก็ป้องกันและระวังความเสียหายต่อผลผลิตของท่านด้วยนะครับ
ส่วนภาคใต้อย่างที่กรมอุตุก็เตือนเหมือนกัน
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนนะคุณ
ปกคลุมอยู่นะครับทั้งบริเวณอ่าวไทย

คือลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือ

ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้น
และที่สำคัญคลื่นลมในทะเลบริเวณที่มีฝนตกเนี่ย

ดังนั้นทั่วไทยเลยเตือนไว้เลยอากาศแปรปรวนนะฮะ

นะคะหรือหันไปกอดคนข้างก็ได้
ครับแม่โรแมนติกจังนะฮะ

ต้องระวังผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้ป่วย